ส่วนเหตุการณ์นี้เนี่ยพาคุณผู้ชมไปดูนะคะด้านหลังนี่เลย
เป็นคุณตาวัยเจ็ดสิบสองปีแล้วเสียชีวิตอยู่ตรงเถียงนา
แล้วสภาพศพนะตอนไปดูนะคุณผู้ชมขมับขวาตรงนี้
มันยุบลงไปเหมือนกับโดนทุบหรืออะไรหรือเปล่า
แต่สภาพศพเนี่ยนอนอยู่บนหมอนหนุนนะนี่แหละ
น้องสาวของคนตายก็ตั้งข้อสังเกตว่ามันแปลก
เพราะปกติพี่ชายก็เป็นคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี
นี่ค่ะตำรวจที่สพปทุมรัฐเนี่ยนะก็ไปตรวจสอบ
เหตุการณ์นี้ที่เจอคนเสียชีวิตอยู่ตรงเถียงนาท้ายหมู่บ้าน

ผู้ชายคนนี้คือนายทองใบพรมศิลาอายุเจ็ดสิบสองปี
นอนอยู่ตรงลานดินข้างเถียงนา
สภาพศพนอนหงายสวมเสื้อเชิดแขนสั้นสีขาวฟ้านุ่งกางเกงขาสั้น

ตรงหมอนหนุนใต้ศีรษะหนุนหัว
กลายเป็นญาติบอกว่ามันแปลกลักษณะเหมือนอำพราง
ว่าคุณตาเนี่ยแหมมาหมดสติตรงนี้หรือมานอนเล่นตรงนี้

ค่ะแต่ว่าที่มันแปลกคือมีรอยยุบที่หัวไง
ขมับขมับขวาเหมือนกับโดนตีด้วยของแข็ง
มันยุบไปสักเกือบสองเซนนะคะ
เลือดเลิศเนี่ยเปลืออยู่ตามเสื้อผ้า
ทีนี้ก็เลยต้องส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดต่อ

ใช่ค่ะแล้วก็คุยกันกับทางน้องของคนตายเนี่ยนะ
น้องก็คือนางทองสาเล่าให้ฟังว่าพี่ชายเนี่ย
นอนอยู่ที่เถียงนาปกติคือแกจะไปนอนที่เถียงนาประจำ
จะเดินกลับมาที่บ้านเอาข้าวไปกินที่ทุ่งนา
แล้วก็นอนที่เถียงนาเลยทำแบบนี้มาประมาณสักสองปีแล้ว
ปกติพี่ก็ไม่ค่อยได้สูงสิงกับใครหรอกค่ะ
ไม่ได้มีครอบครัวแกก็ชอบจะหยอกล้อเล่นกับลูกหลาน
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับไร่นาปลูกมันสำปะหลังนี่แหละ
ทีนี้น้องเนี่ยคิดว่าพี่น่าจะโดนทำร้ายจนเสียชีวิต

ศพที่มันมีหมอนหนุนรองศีรษะอยู่มันผิดปกตินะ
แล้วอย่างน้องสาวบอกว่าพี่เป็นคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงไงคะ
ห่อเขาไปกินแล้วแรงเลย แล้วนิสัยใจคอเราเป็นคนยังไงเป็นจะมีเรื่องมีผิดมีพลาดคนอื่น บ่บ่บ่มีคนมาหูปากหูเว้าซ้ำ อันบ่มีคนถาม
เมื่อเมื่อ
ฮู้ว่าฆ่าย้อนอิหยังเป็นอิหยังจังฆ่านี่น่ะ
แห้งนี่แหล้ว เนี่ยค่ะ คือ

ไม่เคยลงไปนอนพักอยู่ตรงพื้น

มาหาสู่กับคุณตาทุกสิ้นเดือนจะเอาบัตรคนจนไปรูดซื้อกาแฟ
ลูกจะซื้อข้าวของเครื่องใช้ทีนี้ถามหลานเหมือนกันว่า
ปมการก่อเหตุที่คุณตาเสียชีวิตมาจากอะไร
หลานบอกก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่ามีคนทำตานะ
ก็อยากให้มาติดต่ออยากให้มามอบตัวตอนนี้ตำรวจเนี่ยนะคะ
ก็มีการสนที่กำลังกันร่วมกับชุดสืบที่สพปทุมรัฐด้วย
เร่งตามตัวผู้ก่อเหตุคือเขาตั้งปมว่าเอ๊ะ
ว่าจะเป็นปัญหาซึ่งหน้าหรือเรื่องส่วนตัวที่เคยมีปัญหากันมาก่อน
แล้วก็มันมีสิ่งของบางอย่างของคุณตาหายไป
แต่ยังบอกไม่ได้นะตำรวจบอกว่าอยู่ในสำนวนทั้งหมดแล้ว
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ก็เลยถามไงเพราะว่าใกล้กับตรงเถียงนา
ก็จะมีน้ำมีสระน้ำอยู่เขาก็สูบน้ำจากสระออกไปนะ
ว่ามันจะมีหลักฐานอะไรเหมือนกับแบบถ้าเกิดก่อเหตุเป็นท่อนไม้

ปรากฏว่าพอสูบน้ำออกก็ไม่เจอหลักฐานอะไรเพิ่มเติมนะคะ
ตอนนี้สอบปากคำพยานไปแล้วสองปาก
เดี๋ยวจะเร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อตามตัวคนที่ฆ่าตา

เป็นปริศนาการตายนะต้องมีการส่งชนะสูตรต่อนะครับ